มาคุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่อง ใหญ่เลยนะคะสี่ วันเร่งค้นหาน้องจีน่าหายปริศนาน้องเนี่ยหายออกจากบ้านไปสักประมาณช่วงเย็นของวันที่ห้า ฮะ ฮะ
กันยายนที่ผ่านมานะคะเมื่อวานนี้ค่ะก็ออกค้นหาทางบกอากาศน้ำก็ยังไม่เจอตัวน้องนะคะ
พ่อของน้องได้แต่ภาวนาบอกว่าใครก็ได้ที่เอาตัวน้องไปคือพ่อยังเชื่อแบบนี้นะคะ ให้เอามาคืนจะไม่เอาผิดนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ ครับ
อยากจะรู้ว่าน้องได้กินข้าวอีกหรือเปล่าน้องหิวหรือเปล่า น้องได้หลับอีกหรือเปล่าลูก หนูหนาวไหม ทุกวินาทีนี่ไม่ได้หลับไม่ลง

แล้ว ไม่อยากอยากให้หนูกลับมา บอกว่าเอาลูกมาคืนเถอะนะ ขอแค่เอาลูกมาคืนเราจะไม่เอาลูกไม่เอาเรื่องเลย
ใครพบเจอนะครับ
หรือ คนที่เอาไปนะครับ ขอให้มาคืนครับ หรือไม่กล้าคืนก็

โชว์เมื่อคืนนี้นะคะสัมภาษณ์สดในรายการ
คือเดี๋ยวย้อนกลับไปจากประเด็นที่คุณพ่อคุณแม่พูด
ตำรวจเนี่ยตั้งปมการหายของน้องไว้ทั้งหมดเนี่ย
หลักคือสามประเด็นหนึ่งน้องเดินพัดหลงไปเอง
ลักพาตัวสามน้องเนี่ยเดินริมถนน
เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นน้องน้อง
เดินริมถนนแล้วมีรถเนี่ยไปชนน้องทำให้น้องทานโทษนะคะ
อันนี้ข้อสันนิษฐานนะน้องเสียชีวิตแล้วเอาศพน้องไปทิ้ง
เพื่อปกปิดความผิดหรือเปล่าแต่ลึกแล้ว
คำสัมภาษณ์พ่อแม่เมื่อสักครู่มั่นใจเหลือเกินว่า
มีคนลักพาตัวน้องไปน้องไม่พลัดหลงเองเด็ดขาดแน่นอน
เด็กอายุขวบเศษจะเดินไปไหนได้ไกล
คุณพ่อคุณแม่บอกแบบนี้นะคะทีนี้เมื่อวานเรื่องของการค้นหาคุณผู้ชม
คุณพ่อขึ้นฮอลไปกับรองผู้การจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ตำรวจแล้วก็รวมกับเจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงาน
นักข่าวของเราคุณนฤทธบุญนิ่มก็ไปด้วยนี่ค่ะ
ขึ้นฮอนะคะที่ต้องขึ้นฮอเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะมีชาวบ้านไปแจ้งบอกว่าเห็นแสงไฟ
แล้วก็ควันไฟจุดจุดหนึ่ง ทีนี้ประเด็นนี้ก็เลยเอาไปผูกโยงกับครับ
อ๊ะลักพาตัวไปแล้วพาน้องไปอยู่ณจุดนั้นหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่เจอนะคะไม่มีนะคะนี่ค่ะตอนขึ้นฮอไป
พ่อบอกว่าขึ้นฮอไปเนี่ยนะเป็นคนกลัวความสูงมาก
แต่ตอนนี้ไม่กลัวอะไรเลยขออย่างเดียว เข้าใจเลยฮะ
อยากได้น้องกลับคืนมานะคะนี่ค่ะขึ้นไปกับรองผู้การเชียงใหม่
พยายามชี้จุดต่างเพราะว่าพ่อเป็นคนในพื้นที่
ก็จะคุ้นชินเป็นอย่างดีนะคะหลังจากนั้นตำรวจที่อยู่ด้านบนเนี่ย
ก็ถ่ายภาพส่งต่อไปให้ตำรวจต่อชดด้านล่าง
เดินเท้าไปดูตามจุดต่างๆที่มีการมาร์คจุดไว้เนี่ยนะคะ
นี่คือการค้นหาของเมื่อวานนี้นะคะปรากฏว่าก็ไม่ได้เบาะแสอะไรนะคะ
สำหรับทางภาคพื้นอากาศทีนี้ภาคพื้นดินค่ะมีการจัดทีมทั้งหมดสิบเจ็ดทีมด้วยกันนะครับ
ออกเดินเท้าค้นหาประเด็นนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับว่าน้องหลงป่าไปเองหรือเปล่า
ออกเดินเท้าค้นหานะคะปูพรม ขึ้นเขาลงห้วยทำทุกอย่างค่ะ
ก็ไม่เจอเหมือนกันนะคะทีนี้ทีมข่าวไปคุยกับคนนี้น่าสนใจมาก
คุณผู้ชมลองฟังประเด็นนี้ดู คุณสุธารส คุณสุธารสเป็นใคร
เป็นคนในพื้นที่แล้วเป็นคนสุดท้ายที่เจอน้องจีน่าหกโมงเย็นของวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
นี่ค่ะนักข่าวของเราคุณนฤทธิ์ไปคุยด้วยนะคะคุณสุธารสบอกว่า
ขณะกำลังขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปกินข้าวที่สารากลางหมู่บ้านพอใกล้จะถึงบ้าน
น้องจีน่าปรากฏว่าเห็นน้องเดินอยู่คนเดียวริมถนนเสื้อสีชมพูกางเกงสีแดง
หนูจะไปไหนน้องหันมาไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ตอบอะไรแล้วก็เดินต่อ
ไปนะคะเดินต่อไปหลังจากนั้นก็ คุณสุธารสก็ไปกินข้าวสิบนาทีกลับมากลับมาอีกทีหนึ่งเห็นแม่น้องจีน่าวิ่งตามหาลูกสาวเพิ่งจะรู้ว่าอ๋อน้องหายตัวไปนะคะทีนี้ตำรวจก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะ
เรื่องของรถของสามีของคุณสุธารสแล้วก็ของคุณสุธารสเองนะคะ
เจ้าหน้าที่พอพถนะคะนี่พิสูจน์หลักฐานเอารถคันนี้ไปตรวจสอบด้วย
คุณสุธารสบอกว่าเพื่อความบริสุทธิ์ใจก็เอาไปเลยก็ไปตรวจสอบ
เพราะว่าไปดูไงฮะว่ามีร่องรอยการเฉียวชนหรือว่ามีร่องรอยอะไรหรือเปล่านะคะ
ก็จะต้องมีการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ อันนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นนะเมื่อวานนี้
อย่างที่ผมบอกครับคุณผู้ชมฮะตอนสักทุ่มครึ่งสัญญาณไม่ดีเลย
คือมีชาวบ้านเขาขับรถอยู่บริเวณนั้นแถวบ้านน้องจีน่าแหละ
แล้วเปิดกระจกกลิ่นตีมาแรงเลย
กลิ่นเหม็นเน่าตีแมลงเลย
นะฮะเขาไม่สบายใจกันเลยนะฮะ
กู้ภัยเนี่ยต้องโรยตัวไปดูว่า

ขอสื่อ ไก่นี่มันเป็นถุง หรือว่าเป็นตัว ฝั่งนู้นครับ

เจอก็เจอเป็นตัวเหมือนกันครับนี่นี่กี่ตัวครับ
เยอะไหมครับ ไม่แน่ใจต้องหาทีมฝั่งนู้นนะครับ ทีมฝั่งนู้นมัน อ๋อ

ตัวเดียวครับ ตัวเดียว
เดียว

เหมือนมันมีกิ่งไม้โดนหักเป็นทาง

จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่พบว่า
ช่วงนี้ไก่ในหมู่บ้านมันมักจะป่วยตายเป็นโรค
ชาวบ้านก็เลยเอาซากไก่มาทิ้งไว้บริเวณดังกล่าว

สวนลิ้นจี่ใกล้กับบ้านของชาวบ้าน
พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นทางลาดชันนะคุณผู้ชมครับห่างจากบ้านน้องจีน่าไปประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร
นายสุริยะวงศิลารุ่งหรือว่าพ่อของน้องจีน่านะฮะ นะครับไม่รอช้านะฮะ
ก็รีบออกตามหาทันที โดยตะโกนเรียกชื่อน้องจีน่าตลอดเวลาเดินเข้าไปกว่า สองร้อย เมตรนะครับ
ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
นาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับพ่อของน้องจีน่า
นะฮะก็ออกค้นหาต่อโอ้โหเอาใจช่วยพ่อจริงนะครับ
ในพื้นที่สวนกระชายไปเจอใบตองนี่ครับ
ปูเอาไว้แบบนี้ที่พื้นใบตองยังสดเห็นไหมฮะ
แล้วก็เปียกชื้นมีร่องรอยคล้ายกับการปูนั่ง
ซึ่งอาจจะเป็นเจ้าของสวนหรือชาวบ้านที่มานั่งก็ได้
หรือมันอาจจะเชื่อมโยงกับน้องจีน่าหรือเปล่า
ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ไล่ไปครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของเมื่อคืนนี้ฮะ
ไปเจอบ้านหลังหนึ่งฮะนี่นี่บ้านนี้ นะอยู่ใกล้บริเวณดังกล่าว บ้านหลังนี้
พ่อของจีน่าพยายามเรียกคนในบ้านไม่มีเสียงขานรับไม่มีเสียงตอบ
ก็เลยนะครับไปตรวจสอบในบ้านพบที่นอนหมอนมุ้งพัดลม
แล้วก็รถจักรยานยนต์ลักษณะเหมือนมีคนอาศัยอยู่ครับ
แล้วก็เดินเท้าต่อไป ไปเจอบ้านไม้อีกหลังหนึ่ง
เป็นบ้านไม้ยกสูงหลังใกล้เคียงกันพยายามจะถามว่ามีคนอยู่ไหม
พบว่ามีแม่กุญแจล็อกจากด้านนอกฮะคล้ายบ้านร้าง
พ่อของน้องจีน่าพยายามลอดมองลอดรูเข้าไปมองลอดรูเข้าไปนะครับ
แต่ก็ไม่เจออะไรเดินค้นหาต่อไปที่บ้านหลังใกล้เคียงอื่นอีก
ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มาช่วยค้นหาในช่วงนี้นะครับ
นี่คือหัวอกพ่อฮะทำทุกอย่างแล้วครับ
ทุ่มครับสี่ทุ่มจำเป็นต้องยุติการค้นหาชั่วคราวก่อน
เนื่องจากยังไม่พบเบาะแสพ่อกับแม่ของน้องจีน่า
ขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ที่ช่วยกันออกค้นหาน้องจีน่าตลอดทั้งวัน

แม่ของจีน่าบอกว่าเหมือนใจสลาย
เหมือนใจสลายครับคุณผู้ชมเพราะยังไม่เจอลูก
ส่วนวันนี้นะเดี๋ยวจะหาต่อนะครับ
ส่วนแม่ของน้องชมพู่อ้าวมาเกี่ยวอะไรอะ
แม่ของน้องชมพู่นางสาวิตรีวงศรีชา
คือท่านส่งกำลังใจมาฮะในฐานะหัวอกเดียวกันนะครับ

ถึงครอบครัวน้องจีน่าที่บ้านห้วยฝักดาบแม่แตงเชียงใหม่เนี่ย
แม่น้องชมพู่บอกว่าขอให้จีน่ากลับสู่อ้อมอกพ่อแม่
อย่างปลอดภัยและขอให้พ่อกับแม่
มีความหวังตราบใดที่ยังไม่เจอน้อง
เชื่อมั่นว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
คำแนะนำของแม่ก็คืออยากให้ทั้งคู่ตั้งสติ
หยุดร้องไห้ก่อนแล้วคิดเพื่อหาทางออก
อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้พ่อกับแม่
และให้น้องจีน่ากลับบ้านอย่างปลอดภัย

ขอสื่อถึงครอบครัวน้องจีน่าอยากให้กำลังใจนะคะ
พ่อแม่ของน้องนะคะแล้วก็ขอให้น้องปลอดภัย
ขอให้น้องกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ
ไม่ว่าน้องจะอยู่ตรงไหนนะคะขอให้น้องปลอดภัย
แล้วก็อยากให้พ่อแม่ของน้องจีน่านะคะ
ตอนนี้ยังหาน้องไม่เจอก็จริงค่ะ
แต่ว่าจากที่พวกเราเคยเจอเหตุการณ์นี้มานะคะ
ใดที่ยังไม่เจอน้องขอให้พ่อแม่น้องมีกำลังใจ
แล้วก็ให้นึกเสมอว่าตามใดที่ยังไม่เจอตัวน้องในสภาพไหน
เชื่อว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ถ้าน้องมีคนเอาไปนะคะ
ขอให้มีกำลังใจสู้นะคะ แล้วก็มีสติมากๆนะคะ